หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็อยู่ที่ห้าบาทต่อฟอง
เหมือนเดิมราคายังไม่ได้การปรับเปลี่ยนนะในช่วง